มาถึงตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนรอติดตามความคืบหน้ากรณีกราดยิงปล้นร้านทองกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันหน่อยค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์อุกอาจมาก
มีผู้เสียชีวิตยืนยันนะตอนนี้
ศพนะคะก็คือรอปภพนักงานร้านทองและเด็กชายวัยสองขวบนั่นเอง
คืออุกอาจโหดเยี่ยมและคนในสังคมถามเป็นคำถามเดียวกันเลยนะฮะ
ว่ายังมีหัวจิตหัวใจเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า

เราก็ต้องติดตามความคืบหน้าของการตามจับกลุ่มตัวของคนร้ายโหดรายนี้มาให้ได้

ขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เลยนะคะ

เมื่อคืนนี้กล้องวงจรปิดในห้างโรบินสันที่อำเภอเมืองลบบุรีเนี่ยจับภาพได้ค่ะ
คนร้ายผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อดำสวมกางเกงลายพรางทหารแล้วก็ใส่รองเท้าแบบนี้นะคะ

หมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าทั้งหมดเลย
หลังจากนั้นค่ะคนร้ายใช้อาวุธปืนที่อยู่ในมือเป็นอาวุธปืนสั้นขนาดเก้ามมและมีอุปกรณ์เก็บเสียงด้วยค่ะ

ยิงใส่ลูกค้าเป็นลูกค้าสองสามีภรรยาที่มาพร้อมกับลูกหน้าเคาน์เตอร์
จังหวะนี้คุณดูสิคือลูกค้าถือว่าเป็นเหยื่อผู้บริสุทธิ์นะฮะ
ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยแต่ว่าอยู่เจ้าโจรคนนี้ก็มายิงใส่ทันที
จนลูกค้าสองคนล้มลงกับพื้น

ส่วนเด็กที่ใส่ชุดนักเรียนและใส่เสื้อคลุมรีบวิ่งหลบหนีไปอีกทางหนึ่งนะฮะ
ทีนี้จังหวะที่คนร้ายปีนที่หน้าเคาน์เตอร์มาเนี่ยนะคะ
ก็ไปยิงนางสาวธิดารัฐทองทิพย์ซึ่งเป็นพนักงานขายทองอยู่ด้านในเนี่ย

หลังจากนั้นค่ะคนร้ายก็ขึ้นไปบนตู้โชว์
แล้วก็หยิบทองรูปภัณฑ์ไปสองถาดใหญ่

ซึ่งจำนวนทองที่เอาไปเนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยทางด้าน
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาก็ยืนยันในเรื่องนี้
ว่าได้ทองไปน้ำหนักคือ ยี่สิบแปด บาท
คิดเป็นมูลค่าประมาณหกแสนบาท
ใช่คือทางร้านทองบอกว่าเป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็มีตำหนิด้วยสำหรับทอง
ดังนั้นหากใครพบเจอทองเหล่านี้
ก็สามารถที่จะแจ้งความกับตำรวจได้ทันทีเลยนะครับ
แต่เรื่องทองตอนนี้สำคัญไม่เท่ากับเรื่องของชีวิต
ของทั้งคนที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะ

ตอนที่คนร้ายกำลังวิ่งหนีออกมาหน้าประตูห้างเนี่ย

ก็ถูกคนร้ายยิงจนได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นคนร้ายก็อาศัยจังหวะที่เหตุการณ์มันชุนละมุนนะคะ

เส้นทางที่ออกไปเนี่ยนะคะก็คือเป็นการมุ่งหน้าออกทางถนนสายบายพาสลบบุรี

คุณผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์ต่าง
ทั้งช่วงเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ
ออกมาเผยแพร่ในข่าวสารในโลกโซเชียลมากมาย
คุณผู้ชมดูคลิปบางส่วนหน่อยนะฮะ

ขณะที่เด็กชายพานุวิทย์วงอยู่

อายุสองขวบซึ่งมาเดินห้างกับแม่
ถูกกระสุนเจาะเข้าที่ศีรษะ
ล้มทั้งยืนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

ขณะที่แม่ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง
เพราะแม่กำลังกอดลูกหรือกอดน้องไททันอยู่ในอ้อมอก
ร้องเรียกลูกตลอดเวลาลูกลูก
และประโยคหนึ่งที่ทำให้คนโซเชียลก็รู้สึกสลดหดหู่
เพราะว่าแม่บอกว่าโดนเข้าที่หัวเลยโดนเข้าที่หัวลูกเลย
และหลายคนก็ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บางคนที่ถ่ายคลิปยังไม่รู้เลยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แล้วก็มีคำถามว่าปล้นร้านทองเหรอปล้นร้านทองเหรอ
แต่ตอนนั้นมีผู้บาดเจ็บ นอนบาดเจ็บเกลื่อนห้างแบบนี้แล้วนะครับ

สรุปว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตสามราย
นั่นก็คือนายธีรชัตนิ่มมาอายุสามสิบสองปี
เป็นเจ้าหน้าที่รอปภถูกยิงที่ใบหน้าเสียชีวิตทันที
นางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือว่ากวางอายุ สามสิบเอ็ด ปี

ผู้หญิงคนนี้นะครับอยู่ในเคาน์เตอร์ขายทอง
กับเพื่อนที่เป็นพนักงานอีกสองคน นะฮะ
แต่เธอเป็นคนที่ถูกยิงเข้าที่หน้าอกถึงสี่นัด
พ่อของกวางคือร้อยเอกสุรกิจ

วิถีกระสุนมันเข้าที่อกทั้งสี่นัดแบบเกาะกลุ่ม
ไม่กระจายแสดงว่าคนร้ายมันต้องไม่ธรรมดา
และปืนที่ใช้มีกระบอกเก็บเสียง
ดังนั้นน่าจะเป็นคนที่ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน
อันนี้ทางญาติของกวางเปิดเผยออกมา
จากพ่อแม่ของพนักงานร้านทองคือกวางเสียอกเสียใจแล้ว
คุณกวางสาวร้านทองมีลูกน้อยด้วยนะ
ใช่ค่ะลูกชื่อน้องออกัสนะคะอายุประมาณห้าขวบเอง
อายุห้าขวบเองน้องบอกว่าแม่ไปอยู่สวรรค์แล้ว
ใครทำแม่และคนทำไปไหนแล้ว
คือป้าของน้องกวางผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนประมาณบ่ายสองกวางยังเพิ่งโอนเงินมาให้คุณป้า
บาทอยู่เลยเพราะว่าเห็นว่าคุณป้าไม่มีเงิน
แต่พอคืนนั้นประมาณเกือบสองทุ่มครึ่ง
ป้ามาได้รับข่าวร้ายแล้วลูกน้องออกัสอะ
ไม่รู้ว่าเขาติดตามข่าวจากที่ไหนแต่คือพูดว่า
แม่เนี่ยเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วก็พูดว่ายิงมั่วปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นเหตุสลดของครอบครัวนี้อีกหนึ่งครอบครัวนะฮะ
และอีกครอบครัวหนึ่งที่เสียชีวิตนะฮะก็คือน้องไทตันนะครับ
เด็กชายพานุวิทย์วงอยู่อายุสองขวบ
ไทตันถูกยิงที่ศีรษะจนไม่รู้สึกตัว
ตอนที่แม่โอบกอดลูกอยู่ในอ้อมกอด
ลูกชายยังมีชีวิตอยู่นะแต่ไม่รู้สึกตัว
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมืองนาบรายนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บสี่คนเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราช

ผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนก็คือนางสุภาวดีชุนสนิทอายุ สี่สิบสี่ ปี
ถูกยิงที่ท้องและแขนซ้ายนะครับ
นายประเสริฐคงลิอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนนี้ถูกยิงที่หน้าอกมีเลือดออกในช่องปอด
นางสาวเปมิกากลิ่นดอกแก้วอายุ สามสิบสี่ ปี
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกขวาแล้วก็มีเลือดออกในช่องปอด
รวมถึงอีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บและรับการรักษาอยู่

ก็คือนายยุทธการชุนสนิทอายุสี่สิบสามปี
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกขวา
อาการยังสาหัสอยู่ทั้งสี่คนนะครับ
ตอนนี้หมอพยาบาลดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดมีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกนะครับ
จากผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร

บอกว่าจากการไปตรวจสอบไปพบปลอกกระสุนปืนเนี่ย
ตกอยู่เกลื่อนพื้นในห้างเลยนะ

นี่ค่ะแสดงให้เห็นถึงจิตใจของคนที่ก่อเหตุว่าโหดเยี่ยม
ยิงคนบริสุทธิ์ได้แบบไม่เลือกเลย
แล้วถ้าเกิดว่าหลายคนได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คนร้ายยิงด้วยปืนมือเดียวแล้วใจเย็นแล้วนิ่งมากนะคะ
จากพฤติกรรมก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีการเตรียมการมาอย่างดี
และตอนนี้ก็ได้มีการสั่งการให้ตำรวจทุกท้องที่
ในพื้นที่จังหวัดลบบุรีรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย
เร่งไล่ล่าติดตามตัวคนร้ายแล้วนะคะ
ก็ไล่เรียงไทม์ไลน์กันต่อเนื่องอีกสักนิดหนึ่งนะ
หลังจากที่คนร้ายหลบหนีไป
เมื่อคืนนี้ก็มีกระแสข่าวลือต่างว่า
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวและพยายามจะล้อมจับในป่ากล้วย

ยังระบุตัวตนคนร้ายไม่ได้ว่าเป็นใคร
แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งและทีมสืบสวน
ลงพื้นที่กระจายกำลังติดตามตัวคนร้าย
ล้นร้านทองทันทีหลังเกิดเหตุ
เวลาประมาณเที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้
ต่อเช้าของวันที่สิบมกราคมคือวันนี้
พลตำรวจโทนัทพลสุขกระสอน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี

และมีคดีติดตัวนั้นไม่เป็นความจริง
ยืนยันยังจับคนร้ายไม่ได้
แล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรี
คือนายสุภกิจโพประพาพันธ์ยืนยันคนร้ายไม่ใช่นักมวย
ข้าราชการทหารระบุเป็นเพียงกระแสข่าวลือในโลกออนไลน์
โมงเช้าเมื่อเช้ารายงานข่าวยืนยัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจยังตามคนร้ายไม่ได้
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไล่ล่าคนร้ายหากขัดขืนจับตายทันที
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ย้ำด้วยบอกว่า
ให้เจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างระมัดระวัง
แล้วก็จะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเบาะแสต่าง
เพราะว่าในโลกโซเชียลมีเดียก็มีการแชร์ภาพ
กล้องวงจรปิดของคนร้ายภาพนี้นะคะ
ก็สามารถแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลขสายด่วน
เดี๋ยวเราให้ไว้สองหมายเลขก็คือหนึ่งเก้าหนึ่ง

แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวเข้ามาเนี่ยนะคะ
มันก็มีเรื่องของค่ารางวัลนำจับ
ณเบื้องต้นเนี่ยคือทางตำรวจบอกว่า
มีเงินรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาท
รวมถึงทางด้านของคุณอัจฉริยะ

ส่วนตัวเลขที่แน่นอนของเงินเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเรารอติดตามอีกทีหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมไทม์ไลน์ต่อเนื่องคือเก้าโมงเช้า
พลตำรวจเอกวิริชัยทรงเมตตาบรองพบตรนะครับ
ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าด้วยตนเอง

ดังนั้นบรรยากาศในการติดตามคดี

ทีมข่าวของเราถือว่าไปเกาะติดกันมาตั้งแต่เมื่อคืนจากเหตุการณ์นะฮะ
แล้วถึงเช้านี้นะฮะติดตามความ ครับขอบคุณคุณอาริยาคุณสืบสกุลนะครับ
เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าขณะนี้ทางผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทอง
ภายในห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองจังหวัดลพบุรีนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกุมตัวได้นะครับ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านก็ได้เดินทางมาติดตามความคืบหน้าและประชุมความคืบหน้าคดีที่นี่นะครับ
ก่อนจะมีความคืบหน้าของคดีว่าคนร้ายนั้นคาดว่าน่าจะมีส่วนสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่มีความชำนาญในการใช้ปืนเป็นอย่างดี
ให้เร็วที่สุดนะครับโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเอง
เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ในส่วนของทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ได้มีการออกมากำชับนะครับว่าจะพยายามปิดเกมให้ได้ภายในวันนี้ครับ
ครับก็คือย้อนไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็คือทางพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคณะทำงานตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองคำและใช้อาวุธปืนยิงประชาชน
ยืนยันนะครับว่าเสียชีวิตสามรายบาดเจ็บสาหัสสี่รายก่อนที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะสั่งการ
แล้วก็ตั้งค่าหัวรางวัลนำจับนั้นเดิมที หนึ่งแสนบาทนะครับแต่ว่าขณะนี้มียอดตัวเลขของรางวัลนำจับสูงถึง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ทั้งนี้ครับในการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อช่วงเช้าทางพลตำรวจเอกวิรชัยได้มีการบอกนะครับว่าคนร้ายได้มีการขับรถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้านะครับ
ก่อนที่จะเดินเข้ามาภายในร้าน ขออภัยครับเดินเข้ามาภายในห้างนะครับ
แล้วก็ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงรปภที่ยืนหันหลังที่บริเวณหน้าร้านทองนะครับก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะไปกราดยิงใส่ประชาชนที่ยืนเลือกทองอยู่จำนวนสามคน
แล้วก็กราดยิงเข้าไปในร้านทองจนถูกพนักงานหญิงของทางร้านล้มลงตรงหน้าเคาน์เตอร์ และคนร้ายเนี่ยก็ปีนขึ้นไปบนตู้กระจกเพื่อกวาดทองรูปพรรณน้ำหนักรวม ยี่สิบแปด บาท
รวมมูลค่ากว่า หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท และคนร้ายก็ได้พยายามที่จะหลบหนีนะครับ
แต่ว่าต่อมาเนี่ยนายธิรชัดนิ่มมาเจ้าหน้าที่รอปภอีกคนเนี่ยจะพยายามสกัดจับคนร้ายนะครับ
โดยทำการปิดประตูทางออกของห้าง คนร้ายตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงใส่นายจิรศักดิ์ที่ข้อมือนะครับ
และนายธีรชัดนั้นได้พยายามที่จะหลบหนีเอาชีวิตรอดเข้าไปภายในร้านอาหาร
คนร้ายได้พยายามตามเข้าไปยิงซ้ำภายในนั้นนะครับแล้วก็เสียชีวิตคาที่
จากนั้นคนร้ายก็ได้วิ่งกลับไปที่รถจักรยานยนต์ก่อนจะขับย้อนสอนหลบหนีไป
สามารถหาซื้อในอินเทอร์เน็ตได้หรือว่าใช้ในเฉพาะวงการข้าราชการ
เท่านั้นนะคะ ครับตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนครับ
เนื่องจากคนร้ายมีความหดเยี่ยมหดร้าย
แม้ทั้งเจ้าที่รอปภยืนหันหลังให้อยู่ตรงมุมนี้นะ
ด้านซ้ายตรงจุดเราอยู่เนี่ยนะครับยังยิงเขาจากด้านหลังเลยครับ
แล้วก็เด็กที่ไม่เกี่ยวข้องก็ยังไปยิงคนที่มาซื้อทองที่ไม่เกี่ยวข้อง
ก็ยังไปยิง เด็กร้านทองที่โดนยิงล้มไปแล้ว
ก้าวขึ้นไปตอนกวาดทองก็ไปยิงซ้ำอีกเพราะฉะนั้นทีมเจ้าที่ตำรวจผมได้กำชับแล้วนะครับว่า
ให้ใช้ความระมัดระวังแต่ถ้าถึงความจำเป็น
ก็ต้องใช้อาวุธเพื่อป้องกันตัวและป้องกันความเสียหาย
และป้องกันชีวิตที่อาจจะเสียหายเพิ่มขึ้นครับ เพราะฉะนั้น ขอบอกนะครับว่า
ถ้าคนร้ายยังอาถรรพ์ที่จะต่อสู้ ก็จำเป็นต้องใช้มาตรการเด็ดขาดทางกฎหมายครับ
ผม ขอตั้งค่าหัวกันแล้วกันนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชน แจ้งเบาะแส
ถึงขั้นจับกลุ่มได้ครับ ผมจะจ่ายให้หนึ่งแสนบาทครับ
สำหรับประชาชนขอให้พี่น้องประชาชนช่วยเป็นนักสืบด้วยครับ
วันนี้ครับ ขณะเดียวกันครับนอกจากความเคลื่อนไหวในทิศทางคดีแล้วนะครับ
ทางมุมของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มีทางพ่อและแม่ของเด็กชายวัยสองขวบ
ผู้เสียชีวิตที่ถูกคนร้ายจี้ชิงทองคำกราดยิงภายในห้างสรรพสินค้า
ได้เดินทางเข้ามาติดต่อรับเอกสารขอรับศพลูกชายกับตำรวจสภเมืองลพบุรีนะครับ
ซึ่งทั้งคู่มีสภาพจิตใจตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่นะครับ
เพราะว่าเป็นการสูญเสียลูกชายคนแรก

โดยทางคดีนั้นทางครอบครัวขอปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ไม่ขอแสดงความคิดเห็นว่าจะต้องมีการวิสามันเลยหรือไม่
เพราะเขามีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าหากชีวิตนั้นที่มีการฆ่าของผู้ก่อเหตุ
ลูกชายเขาก็ไม่ได้ฟื้นกลับคืนมาแต่อย่างใด
แล้วก็อยากจะถามคนร้ายว่าทำไมต้องก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้
แค่จี้ชิงทองนำปืนยิงขึ้นฟ้าทุกคนก็หวาดกลัวหมดแล้ว
ไม่จำเป็นที่จะต้องยิงผู้บริสุทธิ์ขนาดนี้

ส่วนส่วนเรื่องคนร้ายก็คือ
แต่ผมว่าเขาก็คงทำหน้าที่เต็มที่ครับ
เนี่ยมัน มันมันมองดูจากวิดีโอแล้วมันคนที่มันมันสะเทือนใจครับ

ลูกอยู่ในมือแม่แต่แม่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลยอะ
สาวบริเวณหน้าอกสูงถึงสี่นัดนั้น
กระสุนปืนได้เกาะกลุ่มไม่กระจัดกระจาย
มั่นใจว่าคนร้ายต้องไม่ใช่คนธรรมดา
อีกทั้งอาวุธปืนและกระบอกเก็บเสียงที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนั้น
ก็บ่งบอกพอตัวแล้วว่าน่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเป็นผู้ที่มีอำนาจ
ถึงจะครอบครองอาวุธในลักษณะนี้ได้
และอยากวอนขอให้เจ้าหน้าที่นะครับรีบจับกลุ่มคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
เพราะหากปล่อยเอาไว้นานก็ยิ่งอันตรายกับประชาชนในพื้นที่ครับ
ครับแล้วก็อย่างที่ผมได้มีการบอกไปนะครับ
ก็คือในส่วนของรางวัลนำจับที่ขณะนี้มีตัวเลขสูงถึง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนั้น
ก็มีการแจกแจงออกมานะครับว่าเป็นเงินของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจำนวน สองแสน บาท
แล้วก็มีทางนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับได้สมทบมาอีก สามหมื่น บาท
แล้วก็เป็นพลเมืองดีไม่ขอเอ่ยนามนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการไปประชุมติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อาจจะมีการกระจายกำลังลงพื้นที่และอย่างที่ผมได้บอกครับก็คือเจ้าหน้าที่นั้นต้องการที่จะปิดเกมภายในวันนี้
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่สภ.เมืองลพบุรีจนถึงขณะนี้

ขอบคุณนะคะคุณณัฐพงศ์คะไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
แล้วอีกหนึ่งคนค่ะที่ลงพื้นที่ไปดูจุดที่เกิดเหตุ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเราอยากสอบถามท่านเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะท่านรองคะลงพื้นที่ไปช่วงเช้าที่ผ่านมาประชุมติดตามความคืบหน้า
คดีมีประเด็นไหนได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาบ้างคะ
ครับขณะนี้เนี่ยนะครับ ได้ดำเนินการ สืบสวนสอบสวนแล้ว
ก็ทราบว่าคนร้ายรายนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนครับ คือค่อนข้างเป็นคนสูงนะครับ ครับ
แล้วก็ดูท่าทางพฤติการแล้วเนี่ยในการก่อเหตุนั้นมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธนะครับ ค่ะ
ค่อนข้างจะแม่นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของทองรูปพรรณที่ได้ไปเนี่ยนะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นฝากหากประชาชน เห็นว่ามีใครที่มีทองคำแบบนี้มาขายจำนวนมาก
ก็ให้ช่วยแจ้งเบาะแสให้ทราบด้วยนะครับ เพราะว่ากลุ่มคนร้ายรายนี้ได้ไปถึง ยี่สิบแปด บาทนะครับ ครับครับ
ส่วนการตามจับกลุ่มตัวคนร้ายเอาที่พอที่ท่านรองจะเปิดเผยได้
เพราะก็เข้าใจอยู่ว่าเป็น ยุทธวิธีของตำรวจนะฮะคนร้ายเนี่ยเป็นใครพอจะทราบหรือยังฮะ
แล้วก็เส้นทางการหลบหนีหลบหนีอยู่ในพื้นที่ไหนยังไงบ้างครับท่าน
ครับก็ขณะนี้เนี่ยพื้นที่พื้นที่เส้นทางการหลบ หนีเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยนะครับครับ
ก็หลบหนีอยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างลพบุรีกับสระบุรีครับ ค่ะ
ท่านสั่งการยังไงบ้างฮะทั้งพื้นที่ทั้งสองจังหวัดนี้นะฮะ
ครับก็ทั้งสองจังหวัดนี้ แล้วก็นอกจากสองจังหวัดนี้ด้วยนะครับ
ก็ได้ขณะนี้ได้ได้ บูรณาการกำลังในการสืบสวนสะกดรอยในพื้นที่นะครับ
ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ
ค่ะ ท่านคะคือเมื่อคืนนี้มันก็มีกระแสข่าวในโลกโซเชียล
อยากให้ท่านช่วยยืนยันเพราะว่ามีกระแสข่าวออกมาบอกว่าคนร้ายเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งเอาไว้
แล้วก็หลบหนีเข้าป่ากล้วยเรื่องนี้สรุปคือคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ไม่ได้จอดทิ้งไว้ใช่ไหมคะ ครับไม่ได้จอดทิ้งไว้
ขณะนี้เรายังไม่ทราบว่ารถจักรยานยนต์ของคนร้ายอยู่ที่ไหนครับ
แล้วก็ที่ว่าจอดทิ้งนั้นก็ไม่ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ
และที่มีคำถามว่าคนร้ายเป็นใครทำไมถึงใช้อาวุธปืนได้ชำนาญจัง
มีข่าวลือออกมาว่าเป็นทหารหรือว่าเป็นนักมวยอดีตนักมวย
อันนี้ท่านพอจะเปิดเผยข้อมูลยังไงได้บ้างฮะ
ครับตอนนี้เนี่ยนะครับเรายังไม่ชี้ชัดลงไปว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นคนในเครื่องแบบหรือนอกเครื่องแบบเราไม่ได้พูดถึงตรงนั้นกันเลยนะครับ
พูดแต่เพียงคำเดียวครับว่ามีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืน
เพราะเราดูจากลักษณะของการกระทำเพราะฉะนั้นท่านอย่า
ขอฝากสื่อมวลชนว่าอย่าได้ เพิ่งเสนอข่าวไปว่าเป็นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ครับ
เพราะว่าจริงแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่เป็นคนที่มีความชำนาญในการใช้อาวุธปืน
อาจจะเป็นมือปืนรับจ้าง หรืออาจจะเป็นผู้ที่ฝึกซ้อมอาวุธปืนเป็นประจำก็อาจจะเป็นได้ครับ ค่ะ
ส่วนพวกอุปกรณ์ต่างนะอุปกรณ์กระบอกเก็บเสียงอะไรพวกนี้ฮะ
บอกว่าจะมีเฉพาะเจ้าหน้าที่หรือเปล่าที่จะหาอุปกรณ์เหล่านี้ได้
อุปกรณ์เหล่านี้นั้นไม่ใช่มีเฉพาะเจ้าหน้าที่ครับครับ
แต่ก็ขอเรียนครับว่าคนที่ใช้อาวุธปืนลักษณะนี้
จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืนเป็นพิเศษนะครับ
ท่านคะสำหรับเส้นทางที่บอกว่าหลบหนี
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการวางกำลังออกตรวจค้นที่ทั้งลบบุรีแล้วก็สระบุรี
เท่าที่ได้ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยมีการไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปจับภาพในตรงจุดไหนได้บ้างไหมคะ หลังจากออกจากโลตัสลพบุรีอะค่ะ
ครับขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามครับ
ซึ่งระดมกำลังตำรวจทุกโรงพักในเขต สระบุรีและลพบุรีครับ
ในการเก็บข้อมูลภาพทั้งหมดขณะนี้ครับ
แล้ว ก็จะเอาภาพนั้นมาวิเคราะห์อีกทีนึงครับ ค่ะ
มีการกำหนดเวลาไหมว่าท่านว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวได้เมื่อไหร่
เพราะว่าประชาชนบอกว่าโอ้โหเหตุอุกอาจเหลือเกินกลัว
จะไปทำอันตรายต่อประชาชนคนอื่นอีกนะครับ
ครับก็เราจะเร่งอย่างสุดความสามารถ
ขณะนี้ก็ระดมสรรพกำลังระดมทุกความเชี่ยวชาญ
ระดมทุกช่องทางการติดต่อสื่อสาร
เพื่อที่จะดำเนินการหาตัวคนร้ายให้ได้ครับ
ที่เราได้ประโยชน์อย่างมากคือพี่น้องประชาชน
ช่วยกันแจ้งเบาะแสเข้ามาบางคนบอกว่าเห็นการแต่งกาย
เห็นลักษณะรถอะไรเนี่ยครับก็จะให้ข้อมูลขึ้นมา

ทำให้เรามีทิศทางในการสืบสวนได้ชัดเจน
แล้วก็จะเที่ยงตรงแม่นยำยิ่งขึ้นครับ ครับ
สียงการการข้อมูลข่าวสารจากพี่น้องประชาชนมีประโยชน์ครับ

เรื่องของการดูแลความปลอดภัยกับร้านทองต่าง
แต่ก่อนว่าร้านทองตั้งเดี่ยวน่ากลัว
แต่ตอนนี้ร้านทองในห้างถูกปล้นเยอะ

ท่านท่านสั่งกำลังให้ดูแลความปลอดภัยร้านค้าอะไรเหล่านี้ยังไงฮะ
ขอเรียนนะครับว่าร้านทองที่อยู่เดี่ยวๆเนี่ย
ถ้าจากการวิเคราะห์แล้วมีความปลอดภัยมากกว่าร้านทองที่อยู่ในห้าง
เพราะร้านทองที่อยู่เดียวเนี่ยเขาจะมีประตูมีกุญแจประตูล็อกนะครับ

ก็ปล้นแล้วก็อยู่ในนั้นนะครับรอเจ้าที่ตำรวจมาถึงนะครับ
แต่ถ้าเป็นในห้างเนี่ยมันไม่มีประตูนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับถือว่าเป็นจุดเปราะบาง
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็ได้ประชาสัมพันธ์แจ้งร้านทองให้ทราบ

การป้องกันนั้นที่ดีที่สุดอันหนึ่งก็คือ
ในเรื่องของการที่ต้องเก็บร้านก่อนที่เขาคนอื่นเขาเก็บกันนะครับ
ครับ ก็จะต้องเลิกเร็วกว่าสักหน่อยนะครับ
เพราะว่าในช่วงที่คนเก็บหมดแล้วชุลมุนวุ่นวาย

คนร้ายมักจะชอบก่อเหตุในช่วงใกล้ๆปิดร้านครับ ครับ ค่ะ

จับเป็นก็ได้จับตายก็ได้นะฮะตามคำสั่งใช่ไหมฮะ
ครับขึ้นอยู่กับ พฤติเหตุและพฤติการขณะนั้นครับ ครับ
ช่วงท้ายนี้อยากให้ท่านรองเน้นย้ำค่ะ

ที่ประชาชนจะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้ช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
ที่เบอร์โทรนะครับที่สามารถติดต่อได้ได้เลยนะครับ
ในการแจ้งเบาะแส ก็ ขอ เบอร์เบอร์แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ครับ เก้าหนึ่ง
แจ้งตำรวจที่คุ้นเคยที่ไว้วางใจมากที่สุด
เดี๋ยวตำรวจเขาจะรู้เองว่าติดต่อผมอย่างไร
หรือติดต่อทีมสืบสวนอย่างไรครับ แล้วก็ขณะนี้เนี่ย ครับ
ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับร่วมกันลงขันให้รางวัล
ผู้ที่แจ้งเบาะแสจนจับกุมคนร้ายได้ถึง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับ ครับ ค่ะ
ห้าพัน นะครับ ขอบคุณครับท่านรองผบตรฮะที่ติดตามความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
ขอบคุณครับก็การแจ้งเบาะแสจากประชาชนถือเป็นประโยชน์มาก
แต่ว่ากรณีของผู้ร้ายรายนี้เป็นผู้ร้ายที่ค่อนข้างจะโหดเยี่ยมอุกอาจ
มีอาวุธปืนดังนั้นประชาชนถ้าไปพบเจอนะ
ก็ต้องทั้งหลีกเลี่ยงด้วยแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการที่ท่านเนี่ย
จะให้ข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่ ใช่ค่ะก็เบื้องต้นเท่าที่ได้คุยกับรองผบตรเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าคนร้ายสูงประมาณ๑หกสิบหกเซนติเมตร
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการใช้ปืนส่วนทองที่ได้ไปเนี่ยนะคะ
ท่านยืนยันเมื่อสักครู่รองผบตรยืนยันว่า ยี่สิบแปด บาทประมาณ หกแสน บาท
รวมถึงในทองเนี่ยนะคะก็จะเขียนเอาไว้ เก้าสิบหกจุดห้า นั่นเองนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครพบเจอทองตรงนี้เนี่ยก็สามารถให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้เหมือนกันนะคะ
ท่านรองได้เปิดเผยเส้นทางการหลบหนีตอนนี้คาบเกี่ยวในพื้นที่ลบบุรีแล้วก็สระบุรีนะฮะ
ตำรวจจะใช้ยุทธิธีในการจับไม่จับเป็นก็จับตายแล้วแต่พฤติการของคนร้ายในขณะนั้นนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งอย่างที่ท่านรองพบตรบอกนะฮะมีการลงขันรวมเงินกันแล้วนะ
สำหรับค่าหัว สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ท่านสามารถแจ้งได้ทั้งหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขคือ หนึ่งห้าเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเงินค่าหัว สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเป็นจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สองแสน บาท
แล้วก็จากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม สามหมื่น บาท
นอกนั้นเนี่ยเป็นของพลเมืองดีที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการรายงานข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
เมื่อคืนทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราในพื้นที่ลบบุรี
ก็รายงานข่าวเข้ามาให้คุณภาคภูมิคุณเขมสอน
ได้รายงานต่อให้ประชาชนได้รับทราบที่รับฟังทางหน้าจอ
ปรากฏว่ามีการแชร์ภาพผู้สื่อข่าวของเราออกไป
แล้วก็บอกว่าคนนี้แหละคือคนร้าย
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะต้องชี้แจงคุณผู้ชมให้เข้าใจกันอีกสักนิดหนึ่ง
แล้วตอนนี้โลกโซเชียลเขาช่วยกันชี้แจงแล้วนะ
บอกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนร้ายไม่ใช่โจรปล้นร้านทองจังหวัดรบบุรี
คนคนนี้ก็คือนายพีรพลปานเกลียว
พี่พีรพลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราประจำจังหวัดลบบุรีนะฮะ
คือเมื่อคืนนี้พี่พีรพลกำลังโฟนอินเข้ามารายงานสถานการณ์
แต่มีชาวเน็ตเนี่ยแคปภาพ แคปภาพของพี่พีรพลไป
ค่ะนี่เป็นการแคปหน้าจอแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็ไปโพสต์ไปแชร์ลงในโลกโซเชียล
ไปโพสต์ไปแชร์เลยบอกว่าคนนี้แหละคือคนร้าย
ใจอมหิตด่าสาดเสียเทเสียแบบนี้เลย
ใช่นะครับคนที่ยังไม่ทันได้ติดตามข่าวสาร

แล้วบอกให้ช่วยกันจับกลุ่มผู้ชายที่หน้าตาแบบนี้
แต่ทีนี้ครับ พี่พีรพลของเรา ก็โอ้โห ร้อนอกร้อนใจสิฮะ
นี่นี่คุณขนาดดราม่าแอดดิกเนี่ยเขาแชร์ต่อนะ
แล้วเขาก็ยังแก้ข่าวให้นะ บอกว่าเนี่ยคนเอาไปรีทวิตกันมั่วหมดแล้ว
นี่พี่แกคือนักข่าวไทยรัฐกำลังรายงานข่าวให้ผู้ประกาศที่ช่องเนี่ยเขาฟัง
ดังนั้นฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะว่าใจเย็นกันก่อนค่อยอ่านค่อยดู
แล้วก็มีคนแชร์ไปเยอะเลยนะฮะบอกนี่ไม่ใช่คนร้ายนะครับ
ขอความกรุณาเสพข่าวอย่างมีสติในข่าวก็บอกว่าเป็นนักข่าว
ดึงสติกันนิดนึงแฮชแท็กไม่ใช่ผู้ต้องหาค่ะ
แฮชแท็กนี่นักข่าวแฮชแท็กลุงเราเอง
แก่แล้วแกไม่มีแรงไปกระโดดไล่ฆ่าคนค่ะ
ออกมาโพสต์บอกว่าลุงของเธอไม่ใช่คนร้าย
เห็นใจคนเสียหายด้วยนะคะ
ทีนี้ก็มีคนแชร์กันเยอะเลย
บอกว่าคนนี้ไม่ใช่คนร้ายจริง
แล้วก็หลานสาวบอกว่าอาเนี่ยไม่ใช่คนร้ายเลิกแชร์กันได้แล้วนะคะ
พอเห็นข่าวแบบนี้ดิฉันอยากที่จะคุยกับพี่พีรพลจังเลยค่ะ
ให้ทีมงานต่อสายให้ให้ได้พูดคุยกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้พี่พีรพลอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะพี่พีรพลค่ะครับ

พี่ พีรพล คะ อืม พี่พีรพลครับ ยืนยันก่อนพี่เป็นนัก ข่าวไทยรัฐนะฮะ
ครับผมเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดลบบุรีนะฮะ

เออเนี่ยให้ข่าวกับเรามาตลอดติดตามข่าวแล้วก็ส่งข่าวมาตลอดเลย
แต่พอเหตุการณ์เมื่อคืนที่เกิดขึ้น
ผลกระทบที่พี่พีรพลได้รับมีอะไรบ้างคะครับ
คือตอนนี้นะฮะหลังจากที่ผมรายงานข่าวครั้งแรก
ในรายการไทยรัฐนิวโชว์ ซึ่งตอนนั้นผมอยู่ที่เกิดเหตุ ค่ะ ครับ

อันนี้พอลูกสาวผมก็ไปด้วยแล้วก็เพื่อนๆหลายคน ค่
ก็มีการนำภาพที่มีการแชร์
ตอนแรกผมก็ไม่ได้ใส่ใจว่าในเรื่องเสียหายหรือไม่
เพราะกำลังแต่จะทำข่าวอย่างเดียว
จนกระทั่งมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นมีพวกบอกมากขึ้น
อ้าวไม่ใช่เรื่องดีเนี่ยมันเป็นเรื่องว่าผมเป็นโจรไปซะแล้ว อืมอ่า
นะครับผมก็เลยงงทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้
นะครับจนกระทั่งช่วงที่สองในรายการเจาะประเด็น
ก็รายงานอีกในขณะที่ผมรายงานอยู่ที่โรงพยาบาล

มีคนมองผมในลักษณะเหมือนกับว่าเอ๊ะแปลก

พอถามไปถามมาเอ้าไม่ใช่คนร้ายเหรอเห็นแชร์ในโลก
ก็เชื่อว่าเป็นคนร้าย ผมตกใจมากนะตอนนี้ อ๋อครับ

เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุอุกอาจ
แล้วตำรวจเขาบอกว่าจับกายได้ใช่ไหมพี่พีรพล
ความปลอดภัยของพี่เองก็สำคัญเหมือนกันนะ
ครับคือพูดง่ายว่าเดินไปไหนก็มีแต่คนมองผมนะครับ

ค่ะ ทั้งลูกสาวพยายามค้น ว่าต้นเหตุมันมาจากไหนจากไหน
นะครับแล้วก็หลานก็ช่วยกันแชร์ออกไปว่าไม่ใช่ไม่ใช่

คือตั้งแต่เมื่อคืนนะครับประมาณที่ผมทำ ข่าวอยู่ประมาณตีสี่
ได้นอนตีห้านะภรรยาผม

แล้วก็ภรรยาผมก็โดนเพื่อนถามว่าเป็นจริงหรืออะไรหรือ นะฮะคือ ค่ะ
ยืนยันนะครับว่าคุณพีรพลปานเกลียว
ตอนนี้โลกโซเชียลช่วยกันแชร์แล้วนะว่าพี่เนี่ยไม่ใช่
ฆาตกรโหดคนนั้นนะฮะ ใช่ค่ะ
ผมถามเรื่องของการทำหน้าที่กันต่อครับพี่
วันนี้พี่ยังต้องตามต่อเนื่องในคดีนี้นะฮะ

ทางข่าวไทยรัฐทีวีได้รายงานไปแล้วตอนนั้นผมก็อยู่ด้วยกัน
เมื่อช่วงเช้าผ่านมาผมก็ได้ปรึกษาไปยังทีมกฎหมายของไทยรัฐ
ซึ่งตรงนี้ก็บอกให้ดำเนินการได้เลย
และอีกสักครู่ผมก็จะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่าตรงนี้ทำให้ผมเสียหาย
แล้วก็ยังไม่ยอมหยุดกันอีก
ก็ว่ากันไป ก็จะดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับ ครับ
เป็นสิทธิแล้วก็ป้องกันตนไว้ก่อนนะฮะ
พี่ครับในข่าวใหญ่ข่าวนี้เนี่ย
พี่น้องประชาชนชาวลบบุรีเนี่ย
เขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ
ครับหลายๆคนนะครับบอกว่าอยู่ลพบุรีมาอายุเจ็ดสิบหกสิบแล้ว
เขาก็บอกเหมือนกับเจ้าที่ตำรวจที่บอกว่า
การป้นทองเนี่ยธรรมดาก็แค่ยิงเปิดทางแล้วยิงเพื่อตัวเองรอด

เขาคิดว่าคนร้ายนะฮะอาจจะเป็นพวกที่ไม่สมประกอบ
หรืออาจจะบ้าพลังหรืออะไรพวกนี้นะฮะ
แต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นสงสารผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
เดินเล่นกำลังแกว่งแขนนะโดนยิงจนหงายท้อง
ทั้งประเทศนะไม่อยากให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีกครับ
พี่พีรพลครับอีกนิดหนึ่งทางทางโรงพยาบาล

มีข้อมูลออกมาอย่างไรบ้างเกี่ยวกับอาการผู้บาดเจ็บอีกทั้งสี่คนนะฮะ
ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสี่คนที่รักษาตัวอยู่ก็ยังอยู่ในห้องดูแลอาการนะฮะซึ่งค่ะครับ
อาจจะพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ก็ยังดูไปก่อนนะครับ
เพราะว่า บาดเจ็บก็สาหัสนะครับเพราะโดนยิงหน้าอกมั่งอะไรมั่งนะ
แต่เป็นว่าหลังจากนี้ช่วงบ่ายพี่พีรพลก็ยังเกาะติดสถานการณ์อยู่
แล้วก็มีอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมรายงานมาให้เราได้ทราบ
วันนี้เนี่ยเราให้พื้นที่ของข่าวเที่ยงไทยรัฐให้พี่พีรพลได้ชี้แจง

อยากบอกอะไรกับคนที่ยังแชร์ข้อมูลแบบไม่ได้กลั่นกลองอีกไหมคะ
คือตรงนี้นะครับโลกโซเชียลผมยอมรับเลยว่า
เป็นกระแสข่าวที่รวดเร็วมาก ครับ
แต่ทุกคนที่เสพข่าวหรือแชร์ข่าวออกไป
ไม่ใช่อ่านปั๊บแล้วก็กดแชร์กดต่อต่อต่อไป

ไม่ว่าทางทางที่ในเรื่องเป็นดีหรือไม่ดี
ก็แล้วแต่ต้อง ดูก่อนโดยเฉพาะทางด้านเจ้าที่ตำรวจ ค่ะ
อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมามีการแชร์กันว่า ครับ
เสียชีวิตห้าแล้วนะฮะ บาดเจ็บนู่นบาดเจ็บนี่ อ่า
โรงพยาบาลผมก็ต้องวิ่ง
ไม่ใช่ฟังแต่โซเชียลกันอย่างเดียวนะครับ

เหตุผลนะ ไม่ไม่รู้ว่ารับประทานหญ้าหรือรับประทานข้าว ครับ
ขอบคุณครับพี่พีรพลฮะนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราจากลพบุรีนะครับ

นะฮะทั้งหมดทั้งมวลคือการติดตามความคืบหน้า
ในคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีนะครับ
พยายามตามล่าตัวอยู่นะครับ
ผู้บาดเจ็บก็อยู่ในความดูแลของ
เจ้าหน้าที่หมอพยาบาลอย่างใกล้ชิดอีกสี่รายนะครับ
แล้วก็ความเสียอกเสียใจของครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
อาจจะมีอะไรทดแทนได้
ทีนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของโทษ
และการจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องการนำเสนอข่าว
อยากให้คุณผู้ชมเชื่อแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้

แล้วตอนนี้เนี่ยในเพจของไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวี
มีการแชร์ข้อมูลของพี่พีรพลนี่แหละ
ว่าเป็นนักข่าวไม่ใช่ผู้ร้าย
ฝากคุณผู้ชมแชร์เรื่องนี้ที่มันถูกต้องเนี่ยแชร์ต่อกันด้วยนะคะ
อีกนิดหนึ่งนะครับทางด้านพันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยถึงโทษนะฮะบอกว่าตอนนี้มีการอนุมัติหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุในความผิด
ฐานชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โทษสูงสุดคือโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต เพราะในโซเชียลเนี่ยเขาเรียกร้องให้มีการประหารชีวิตนะครับ ค่ะใช่ค่ะ